นี่ก็มีความคืบหน้านะครับของคดีที่เกิดขึ้นที่ชนบุรีนะครับ
คุณผู้ชมครับแล้วทางแม่ของน้อง
ที่เป็นเด็กหญิงวัยสี่ขวบเรียนอยู่ชั้นอนุบาลหนึ่งนะฮะ
ก็ไปขอความช่วยเหลือด้านคดีความจากคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี

บอกว่าลูกสาวเนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนนะครับ
แล้วก็ถูกรุ่นพี่ที่อยู่ชั้นมสองเป็นผู้ชายนะฮะ
อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปี สามคนด้วยกัน
พาตัวเข้าไปในห้องน้ำหลังโรงเรียน
แล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศกระทำอนาจารย์นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณปวีนาเองก็ยังตั้งข้อสังเกต
เรื่องที่ว่าเอ๊ะโรงเรียนเนี่ย ห้องน้ำของเด็กของเด็กนักเรียนเนี่ย
ให้มันอยู่ใกล้กับอาคารเรียนได้ไหม

ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวนี้
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาหน้าจอเยอะมากนะ
ก็เล่าประสบการณ์ว่าอ๋อเคยค่ะโรงเรียนสมัยประถมเนี่ย
ห้องน้ำอยู่ไกลมากไปอยู่ในป่าโน่นจะเดินไปทีก็น่ากลัว

แล้วบางทีไม่มีงบประมาณไม่ได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดด้วยแบบนี้
คือถ้าไม่นับเรื่องพวกนี้นะถึงขั้นแบบร้ายแรงแบบล่วงละเมิดทางเพศ
กระทำอนาจารย์กันเนี่ยเด็กก็แอบไปทำอะไรสูบบุหรี่

ซ่องสุมยาเสพติดสิ่งลามกอนาจารย์เนี่ย

เดี๋ยวความคืบหน้าทางคดีเรามีให้นะครับ
แต่ไปดูบรรยากาศที่โรงเรียนแห่งนี้ก่อนนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ก็ยังมีการเรียนการสอนตามปกตินะฮะ

มีการปรับปรุงบริเวณห้องน้ำเด็กที่เกิดเหตุ
จากเดิมตรงจุดห้องน้ำเนี่ยจะมีห้องเก็บของกั้นก่อน ทางโรงเรียนวันนี้รื้อออกเลยนะครับ
ทำให้สามารถจากอาคารเรียนเดินลงมาก็เดินไปถึงห้องน้ำเด็กไม่ต้องอ้อมไปด้านข้างเพื่อผ่านห้องเก็บของก่อนนะครับทำให้บริเวณห้องน้ำนั้นโปร่งแล้วก็โล่ง
ไม่เป็นมุมอับของสายตานะครับ
ส่วนเรื่องกล้องวงจรปิดที่แม่ของน้องบอกว่า
พอลูกสาวถูกกระทำแบบนี้แล้วก็มาขอดูกล้องวงจรปิด

เพราะฉะนั้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาติดตั้งกล้องวงจรปิด
ตัวทั่วโรงเรียนเดี๋ยวจะมาติดให้ทั่วเลยนะครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าโรงเรียนนี้
ตัวผอก็อยู่มานานกว่าสิบปีแล้ว

เมื่อเกิดเรื่องขึ้นก็เสียใจมาก

ยืนยันว่าได้เร่งจัดการให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ให้ความร่วมมือกับตำรวจจนคดีมีความคืบหน้าไปมาก
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของเด็กและเยาวชน
เป็นคดีละเอียดอ่อนก็เลยไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากนัก
ตอนนี้ก็เป็นห่วงนักเรียนผู้เสียหายก็คือ
เด็กสี่ขวบที่เป็นเด็กหญิงชั้นอนุบาลหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าจากการสอบถามผู้ปกครองของเด็กเนี่ย
บอกว่าเด็กยังหวาดกลัวไม่กล้ามาโรงเรียน
ต่อให้ย้ายโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ยังไม่อยากจะไปโรงเรียนนะครับ
ยืนยันว่าที่ผ่านมาโรงเรียนมีมาตรการดูแลความปลอดภัยของเด็ก
ก็คือห้องน้ำให้แยกกันแล้วระหว่างเด็กเล็กอนุบาลไปถึงป๒
กับเด็กโตตั้งแต่ปสามถึงมสาม
จะอยู่แยกกันอยู่คนละจุดกัน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอบอกว่าเป็นเรื่องสุดวิสัย

ส่วนกรณีที่ว่าเด็กที่ก่อเหตุ
ม๒อายุระหว่างสิบห้าถึงสิบแปดปี
เอ๊ะทำไมม๒มีสิบแปดปีมาด้วยคนหนึ่ง
เรื่องนี้นะครับภูมิในการโรงเรียนบอกว่า
เด็กคนนี้ที่บอกว่าเป็นเด็กมาจากสถานพินิษฐ
แล้วก็ส่งมาให้เรียนเนี่ยยืนยันว่าไม่จริงนะฮะ
แต่เป็นเด็กที่อายุสิบแปดแต่มาจากสถานสงเคราะห์อืมอ่า
อายุก็เลยเป็นอายุเกินหน่อยเป็นเด็กโคงหน่อยนะครับ

เป็นโรงเรียนขยายโอกาสสอนตั้งแต่อนุบาลถึงม๓
ก็เลยรับเด็กจากสถานสงเคราะห์เข้ามาเรียนด้วย
มีเด็กจากสถานสงเคราะห์มาเรียนสี่สิบกว่าคนมาจากหลายแห่ง
จากเด็กทั้งหมดของโรงเรียนที่มีอยู่หกร้อยสามสิบคน
กระแสข่าวที่บอกว่าทางโรงเรียนไล่ครูประจำชั้นอนุบาลออกแล้ว
เพราะว่าปล่อยประละเลยให้เด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบอนุบาลหนึ่ง
เดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียวจนถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ทางผอโรงเรียนบอกว่าก็ไม่เป็นความจริงนะครับ
เพราะว่าตัวผอเองก็ไม่มีอำนาจในการที่จะไปไล่เขาออก
แล้วครูคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานราชการเป็นสัญญาจ้างทำสัญญาไว้ปีหนึ่ง
ต้องต่อปีต่อปีเดี๋ยวสัญญาจะสิ้นสุดเดือนกันยายนนี้
เพราะฉะนั้นก็ต้องถูกประเมินผลว่าจะต่อหรือไม่ต่อ
หรือว่าจะถูกโยกย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นที่เขาขาดแคลนครูไหม
ก็ขึ้นอยู่กับต้นสังกัดของครูคนนั้น
ครูคนที่เป็นพนักงานราชการสัญญาจ้างหนึ่งปี

เพราะว่าสัญญาจะสิ้นสุดเดือนกันยายน
แต่พอเขาเรียกมาตักเตือนแล้วนะ
แล้วก็ให้เพิ่มความเข้มงวดครูทุกคนเลย
ต้องเพิ่มความเข้มงวดไม่อนุญาตให้เด็กนักเรียน

ถ้าจะไปต้องไปเป็นคู่จากนี้ไปนะครับ

ทางผู้ปกครองของเด็กหญิงวัยสี่ขวบ

มาปรึกษามาพูดคุยเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้น
แล้วก็ วอนสื่อมวลชนขอให้ช่วยติดตามข่าวเรื่องนี้ด้วย

ก็ขอให้ไปติดตามกับตำรวจเท่านั้น
เพราะว่าทางคุณแม่บอกว่าก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์แล้ว
อยากจะทำให้ทุกอย่างในครอบครัวเนี่ยเป็นปกติที่สุด
ลูกจะได้ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นตั้งแต่ สี่ กันยายนนะคะ
คุณแม่ของน้องผู้หญิงอายุสี่ขวบบอกว่า
ลูกสาวเรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่งโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ถูกรุ่นพี่๓คนเป็นผู้ชายอยู่ม๒
อายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีโรงเรียนเดียวกันนะคะ
ละเมิดทางเพศภายในห้องน้ำหลังโรงเรียน
ตอนที่คุณแม่กำลังทำงานอยู่เนี่ย
ครูประจำชั้นโทรศัพท์ไปบอกว่า
ลูกสาวเลือดไหลซึมติดที่กางเกงชั้นใน
คุณแม่ก็ไปรับแล้วก็ไปถามความจริงจากลูก

ลูกสาวบอกว่าถูกรุ่นพี่เอามีดทิ่มด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ
จากนั้นคุณแม่ก็เลยพาเด็กกับครูไปดูที่เกิดเหตุ

เล่าว่าช่วงประมาณสิบโมงเช้าอะค่ะ
เดินไปเข้าห้องน้ำเด็กเล็กที่โรงเรียน
ถูกรุ่นพี่มสอง สามคนนะคะ

จากนั้นเนี่ยคนแรกใช้มือจับแขนสองข้าง
อีกคนจับทางขาและคนที่สามพยายามข่มขืนค่ะ

พี่ทั้งสามคนก็เลยยอมปล่อยตัว

ครูสังเกตเห็นอาการว่าผิดปกติ
ว่ามีเลือดไหลซึมติดที่กางเกงชั้นในนะคะ

จากนั้นคุณแม่ก็เลยมารับตัวไป
พาลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
คุณหมอบอกว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
คุณแม่ก็เลยพาลูกสาวเข้าแจ้งความ ครับ

เห็นข่าวลักษณะแบบนี้บ่อยมาก

คิดว่าการส่งลูกเข้าโรงเรียนแล้วน่าจะปลอดภัย
ส่วนพ่อของน้องก็ติดต่อไปที่โรงเรียน

แต่โรงเรียนกลับแจ้งว่าไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
อาการของน้องยังไม่อยากไปโรงเรียนนะคะ
ดีขึ้นบ้างแต่น้องยังหวาดภาวะ
ไม่ยอมไปโรงเรียนกลัวคนแปลกหน้า
กลัวผู้ชายขนาดพ่อของตัวเองอะค่ะ
น้องยังกลัวเลยคือภาวะไปหมดนะคะตอนนี้

ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
ก็ตกใจแล้วก็ขออนุญาตคุณครูพาลูกไป
โรงพยาบาล ระหว่างที่แพทย์ตรวจ ก็นั่งภาวนาค่ะว่า ไม่อยากให้เป็นเหมือนที่เราคิด
ก็หลังจากเกิดเหตุในวันนั้นนะครับ
ทางภูมิในการโรงเรียนก็ได้ไปสอบสวนครู
แล้วก็นักเรียนที่อยู่ในพื้นที่จุดเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะครับ

ส่งให้กับตำรวจนะครับเพื่อให้ เด็กผู้หญิงที่ถูกกระทำเนี่ยมา

เด็กสามารถชี้ได้สองคน
เป็นนักเรียนชายอายุสิบสี่ปีกับสิบหกปีนะครับ

มีคนมาทำน้องทั้งหมดสามคนนะครับ

ครูพบกางเกงชั้นในนักเรียนชายหลังห้องน้ำนะฮะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาเก็บไปตรวจสอบนะครับ

ตำรวจก็นำนักเรียนชายสองคนนะครับ
ที่เด็กชี้ตัวไว้
แล้วก็นักเรียนที่ต้องสงสัยอีกคนนึงที่อายุสิบแปดปี

นัดผู้เสียหายให้มาสอบปากคำเพิ่มเติม

ปรากฏว่าตรงตามผู้ต้องสงสัยเลยนะฮะ
แต่ว่าชี้ได้สองคนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาไว้สองคนนะครับ
แล้วก็ส่งเข้าสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กไปแล้วนะครับ
ส่วนนักเรียนชายอายุสิบแปดปี
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ ค่ะ

จะเกี่ยวข้องหรือจะใช่อีกหนึ่งในสามที่เด็กเขายังชี้ตัวไม่ได้หรือเปล่า